ของอร่อยในช่วงตลอดกินกันใครเป็นสายเนื้อห้ามพลาด

น่ากินน่าทานอร่อยเด็ดขนาดไหน
ติดตามกันเลยในช่วง ตลอดกิน ตลอดกิน

ไม่รู้จะทำยังไงลูกก็ยังต้องใช้เงิน
ก็ต้องไปโรงเรียนทุกอย่างต้องเดินต่อ
เกาเหลาทุกอย่างไม่กระเทียมเจียวครับ
อดีตผมรับเหมาก่อสร้างมาใช้คนงานเยอะมีร่วมยี่สิบกว่าคน
มากคนมากความปวดหัว

อะตัดสินใจแล้วขายก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน
ผมต้อมตอต้มตุ๋นจักรพัฒน์ครับยินดีต้อนรับครับผม
โดยส่วนตัวชอบกินเนื้ออยู่แล้วมาคิดเองทำเองลุยเอง
มาวันแรกก็เป็นรถกระบะเป็นฟู้ดค้าขายกระบะตามภาษา
กทมจัดระเบียบได้แค่สี่เมตรมันทำอะไรไม่ได้เลย
มันก็จะต้องขึ้นร้านโดยปริยายครับ
ผมสะสมลูกค้ามาเป็นระยะเวลาถึงหกปี
พอขึ้นร้านก็ไม่มีปัญหาเพราะลูกค้าเขาเชื่อมั่นในตัวเรา
เขาเสียเงินแล้วคุ้มค่ากับเงินที่เขาเสีย

ชัดเจนโดยเรื่องรสชาติเต็มปากเต็มคำ
ยังไม่ต้องปรุงก็อร่อยนะครับ

ถ้านับกิโลก็ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ โล
เชิญลูกค้าทุกท่านที่ยังไม่เคยมาทานมาลองนะครับ
ต่อต้มตุ๋นยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ
ผมอยู่สวนสยามซอย สิบแปด เข้ามา สิบ เมตร
ทุกอย่างเหมือนเดิมเพิ่มเติมความสะดวกสบายของลูกค้านะครับ โอ้ สายเนื้อน่าจะถูกอกถูกใจ very very นุ่มเลย อะไร ท่า อะไร ท่าเหมือนปวดฟันนะคุณนะ เคี้ยวเนื้อมันต้องเคี้ยวให้ละเมียดละไม จริง โอ้โหน่ากินน่าทานมากๆเลย นะครับ อ้าวแต่นี้มันเนื้อนุ่มมาก เนื้อตุ๋นเลยอย่างดี ค่ะ